สาวคนหนึ่งครับไปทำบุญที่วัดร้างในชุมพรครับ
ไปเจอชาวบ้านโดนพ่อปู่แฝงร่างอ้าว
แบบนี้เลขต้องเข้าแล้วไหมติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด
โอ้ย
แหละครับเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาตั้งใจไปทำบุญนะ
คือไปเจอพ่อปู่แฝงร่างผู้ชายคนหนึ่งอยู่ชาวบ้านนี่

ให้เลยให้ล้วงเข้าไปขอโชคขอลาบเผื่อจะได้เลข

แต่เจ้าของคลิปมาตอบในคอมเมนต์เผื่อมีคนอยากรู้
สี่หนึ่งหนึ่งครับสี่หนึ่งหนึ่งจับรวมจับแยกกันเอาเอง

คึกคักเมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา
เพราะว่ามีคู่รักไปกราบไหว้ครับ

โอ้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยและเตรียมจะบูรณะซ่อมแซม
ให้กลับมาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
หรือไม่ก็เอาไปทำกิจกรรมทางพุทธศาสนา
แต่ระหว่างนี้มีชาวบ้านไปกราบไหว้
แล้วก็ถูกรางวัลกันเพียบเลยครับ

ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบหก ปีของเขานะฮะ
โอ้โหแม่ยกแฟนคลับไปกันเพียบเลย

อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

โอ้แม่ยกไปแฟนคลับไปนะครับ
เข้าร่วมชมการแสดงเป็นจำนวนมากเลย
นายสอนรามอเนกลาบหรือสอนรามน้ำเพชรนะครับ
ลิเกชื่อดังบอกว่าตั้งใจจัดงานนี้
เพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปี
ตลอดสามปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดงานเลยเพราะว่าโควิดสิบเก้า
มาครั้งนี้ถือว่าเป็นวันดีนะจัดแสดงลิเกนะ
เพื่อตอบแทนและขอบคุณแม่ยกและแฟนคลับ
รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายบัตรนะครับ
นำไปทำบุญถวายท่านเจ้าอาวาสวัดท่าการร้องนี่แหละ
เพื่อสมทบทุนในการซ่อมแซมปฏิสังขรบุรณวัดต่อไป
ส่วนเรื่องตัวเลขอะมีไหมมีไหมนะครับ
หลังจากเขาถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันมาหลายงวดล่าสุดนะครับ
เขายังตามเลขวันเกิดของตัวเองคือวันที่สิบเก้า
แล้วก็อายุยี่สิบหกเท่านี้แหละฮะเท่านี้แหละฮะ

เก้าสิบเอ็ด ใช่ เออ เอาเหรอ กลับกันนะเด้
เป็นอภิมหามหมางู
พอพูดถึงงูนึกถึงพี่รัฐาค่ะ
พี่รัฐาพาไปไปจับงูไปปราบงูกันหน่อย

ใช่นี่พาไปนะคุณผู้ชมที่นี่เลย
ดูค่ะตอนที่พี่เขา หางมาแล้ว โอ้โห

พี่รัฐาเนี่ยเป็นสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
เอาทีมไปงูเหลือม
ตัวมันยักษ์มากอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบ
ที่หมู่สามที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

ใช่ กับข่าวพี่เบิร์ตเมื่อกี้ก็อายุสิบเก้าใช่ปะล่ะ

แล้วคิดดูสิสองคนมาดึงสามคนมาดึงเนี่ย

ตอนจับหัวนี่คือพี่รัฐาจับหัวเอาไว้แน่นเลย
แล้วก็ช่วยดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวมันงับขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนอะ กลัวใช่ไหม
นี่คุณผู้ชมทางร้อยตำรวจเอกสำราญฉันแต่งเจ้าของบ้านเนี่ยมาช่วยดึงนะ

แล้วทางลาดตรงนี้พี่รัฐาก็ถลายลื่นไป
นี่ออกมาสี่คนต้องจับยืดยืดแบบสุดแรง

นี่จับเอาไว้แบบนี้น้ำหนักนี่สี่สิบกว่าโลเขาใส่ถุงผ้า

ต่อ ต้องปล่อยให้ไกลเลยนะพี่นะ
ที่ตัวมันเป็นอะไรมันมีแผลด้วยเหรอ?

อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออ เนี่ย เขาบอกของดีนะเดือย
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาจ้างรถแบ็คโฮลมามาปรับสวนหลังบ้านไง
มาเจองูตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ย
คุณผู้ชมบอกเลขไปหมดแล้วเผื่อจะโชคดีงวดนี้
วันนี้ออกสามสิบธันวานะ เออ อ๋อใช่

เรียวลีบเล็กลีลาดี

ไงนะดอมขอสรรพคุณอีกทีนะ
เรียวลีบเล็กลีลาดี

หลายคนเกิดมาเพิ่งเคยเห็นผมก็เพิ่งเคยเห็น

ชิวเลยเลื้อยเหมือนอยู่บนพื้นดินเลย

เดี๋ยวนะโปรดิวเซอร์บอกว่าเลขแปดแล้วกัน

อ๋อเลื้อยอย่างนี้ไงเลื้อยอย่างนี้เลื้อยอย่างนี้

คุณผู้ชมครับจากงูของดอมมาดูงูของผมนะ

โอ้ยยังยาวเลยอะ โอ้ย
ยว เฮ้ย ไอ้แล้วเข้าไปในเป็ดเอ้ยต้องจอดรถต้องจอดรถเลย
งูเขียวจะอยู่ตรงไหนไม่ได้นะมันต้องอยู่หน้ากระจกใช่
ทำไมอะทำไมอะคนใช้ติ๊กต๊อกเอามาโพสต์เอาไว้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิด
ขึ้นพร้อมข้อความบอกว่าขับรถแล้วเจอแบบนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย
ตัวแข็งไปหมด เออชาวเน็ตเข้าไปถามเลขทะเบียนนะ ครับ
ก็อยากจะเอามาเสี่ยงโชคเจ้าของคลิปยังไม่มาตอบอะ
มาตอบหน่อยมาตอบหน่อยนะแต่ชาวเน็ตก็ไม่ยอมแพ้บอกงูมาแบบนี้
ซื้อเลขอะไรถูกแน่นอนเพราะเคยถูกมาแล้วครับ อืม